คุณผู้ชมไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้สังคมเรามันมองหน้ากันไม่ได้หรืออย่างไร
หน้าปุ๊บเป็นเรื่องปั๊บนะฮะคือแค่มองหน้ากันนะคุณผู้ชม
ปฐุมธานีเขาบอกว่าถูกมองหน้าโมโหขับรถชนดะไปหมดเลยฮะ
สุดท้ายเสียหลักพลิกคว่ำหงายชี้ฟ้าเองนะฮะ
ตำรวจโรงพักคูคศเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์รถเก่งพลิกคว่ำในซอยหมู่บ้านฟ้าคราม
อำเภอลำลูกกาที่ปฐุมธานีนะครับจุดเกิดเหตุอยู่ซอยฟ้าครามสิบเอ็ดนะฮะ
ไปพบรถเก๋งยาริสสีดำสภาพพลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่กลางซอยแบบนี้ครับ
นายวิโรธพวงเงินช่างทำหลังคาบ้านบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยรับงานทำหลังคาบ้าน ของบ้านลูกค้าในปากซอยฟ้าครามสิบเอ็ดแล้วก็มีปากเสียงกันกับในต้นอายุสามสิบปี
ในต้นเนี่ยอยู่ตรงข้ามแล้วมีการเปิดเสียงดังตลอดเวลา พอช่วงใกล้ค่ำในต้นก็เดินมาถามว่าทำไมมองหน้าเขาบ่อยจังมองหน้าทำไม มีอะไร
คุณอาจจะหน้าตาดีก็ได้นะ เออก็เลยมีปากเสียงกันแล้วก็ท้าต่อยกันด้วย จู่ๆในต้นก็ขับรถยาริสออกมาพุ่งชนเลยครับอะไปฟังเสียงของคุณวิโรจน์นะ

ว่าเขาพวกผมมองหน้าเขาจัง
ก็เลยบอกไม่มีอะไรถ้ามีปัญหาก็มาที่มาต่อยกันคนละกลางถนน

พุ่งใส่เลยเหรอ

นายวิโรธก็ยังบอกว่าเขากับภรรยาก็ต้องวิ่งหนีแหละ
เพราะเขาเอารถมาขับไล่ชนนะครับ
ขับรถพุ่งชนเจสสกีที่จอดอยู่หน้าบ้านลูกค้าเสียหายไปสองลำ
ข้าวของชาวบ้านเสียหายอีกหลายอย่าง

แล้วก็พลิกคว่ำหงายท้องอยู่แบบนี้แหละครับ
นายต้นเนี่ยคนขับเนี่ยมุดออกมาจากรถแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างหนีไปเลย

แล้วก็ประสานรถยกมาเคลื่อนย้ายรถคันนี้ออกไปไว้เป็นของกลาง
แล้วก็ติดตามตัวในต้นมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เหตุผลเพียงเพราะว่ามีอะไรมองหน้าผมจังเลย